เราไปดูผลงานของทีมวอเล็กบอลสาวไทยนะครับในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย
ซึ่งเกมแรกชนะแต่เสียเซตไปก่อนนะครับซึ่งโค้ชก็บอกว่าต้องมีหลายจุดต้องปรับครับ
แข่งที่เกาหลีใต้นะครับเมื่อวานนี้เนี่ยทีมสาวไทยก็ลงสนามเกมแรกของกลุ่มสี่
เอาชนะไต้หวันนะครับโดยพลิกกลับมาหลังจากเสียเซตแรกไป
สุดท้ายได้ชนะไปสามต่อหนึ่งเซตนะครับสกอร์ยี่สิบ

ซึ่งออนุมาสิทธิรักษ์ทำแต้มสูงสุด ยี่สิบสาม คะแนนตามมาด้วยชัชชุออนโมกศรี สิบหก คะแนน
ยอมรับนะครับว่าไต้หวันทำได้ดีโดยเฉพาะเกมรับที่เหนียวแน่น
ก็ยังดีครับที่ไทยกลับมาสู่เกมได้ถ้าเกิดยืดเยื้อ
ทีมไทยก็อาจจะเหนื่อยและมีโอกาสแพ้ได้เลยครับ
ซึ่งวันนี้ครับทีมไทยไม่มีโปรแกรมนะครับ

จะพบนิวซีแลนด์วันพรุ่งนี้อย่าลืมตามเชียร์กันเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้า นาที
ส่วนวันนี้ครับไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองจะถ่ายทอดสดนะครับ
เกมรอบแรกนัดที่สองในกลุ่มดีระหว่างจีน
แชมป์สูงสุดสิบสามสมัยพบกับอินโดนีเซียนะครับ
ในเวลาบ่ายสองยี่สิบนะครับถึงสี่โมงครึ่ง
แล้วก็สามารถชมสดผ่านออนไลน์ได้อีกหนึ่งช่องทางครับ